ตอนนี้ชาวปฐุมธานีภาวะหนักพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่
เพราะว่ามีกรณีผู้ชายคนนึงนะคะเขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาก็คลุกคลีกับสุนัขจรจัดคือชอบสงสารพาข้ามถนนบ้างไปให้อาหารบ้าง
เมื่อห้าสัปดาห์ก่อนถูกกัด สุดท้ายเนี่ยผ่านไปวันเดียวตายเลย
เสียชีวิตเลยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่กล้าจะผ่าพิสูจน์ด้วยซ้ำ
เพราะกลัวว่าเชื้อมันจะแพร่กระจายต้องให้ทางสาธารณสุขดำเนินการค่ะ
เจ้าที่อาสาสมัครปเต็กตึงนำศพนายทวีศักดิ์ทรัพย์สมุทรอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะถูกสุนัขกัดค่ะ
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปฐุมธานีเสียชีวิตภายในวันเดียวเลยคุณผู้ชม
ก็ต้องนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
นายแพทย์วรวีวัยวุฒิผู้เชี่ยวชาญนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์บอกว่า
การเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้เนี่ยศพมีการติดเชื้อก็เลยไม่สามารถผ่าชนะสูตรเหมือนศพอื่นๆที่เสียชีวิตในลักษณะธรรมดาได้

การผ่าชนิดของการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยต้องใช้หลักการควบคุมและป้องกันอย่างเข้มงวด
ต้องมีการให้วัคซีนกับคนที่จะผ่าด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าอาจเป็นเชื้อพิษสุนัขบ้าสายพันธุ์ใหม่
ซึ่งจะส่งศพไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อทำการวินิจฉัยต่อไป

เบื้องต้นเนี่ยทางโรงพยาบาลปทุมให้เหตุผลในการเสียชีวิตว่าอาจจะเป็นเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า และอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ซึ่ง ตามระเบียบ
ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะต้องผ่าน
ธานีมาดำเนินการต่อตอนนี้ที่สถาบันก็คือแพ็คศพแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น
เพื่อรอนำส่งไปทำการ ตรวจวินิจฉัยทาง
กระทรวงสาธารณสุขต่อไป
คุณผู้ชมพอมีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ปฐุมธานีเขาบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยได้ไหม
เพราะว่าในพื้นที่สุนัขจรจัดมีเยอะเลยค่ะ
ศูนย์โรคติดเชื้อโรคอุบัติใหม่สภากาชาดไทย
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ก็พูดถึงกรณีการเสียชีวิตจากโรคพิสุนักบ้า
ซึ่งก็บอกว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ย
เป็นผู้ชายที่มีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอย่างที่บอกไป
ก็ไปคลุกคลีให้อาหารสุนัขจรจัดเป็นประจำ
สัปดาห์ก่อนไปช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่ข้ามถนน

แต่ไม่ยอมรีบไปหาหมอเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไร
จากนั้นไม่นานเริ่มมีอาการของโรคพิสุนักบ้า

สังเกตว่าแขนข้างที่โดนกัดเหงื่อออกมากผิดปกติ
มีอาการกระวนกระวายก็เลยไปหาหมอ
พอตรวจก็เจอว่ามีเชื้อพิษสุนัขบ้า

สาเหตุคือไปหาหมอช้าค่ะ
เชื้อก็เลยกระจายไปก็เลยคุณหมอบอกว่าไม่สามารถรักษาได้
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องเตือนนะคะ
กรณีนี้เนี่ยอยากจะแจ้งเตือนประชาชนว่า
ตอนนี้โรคพิสุนักบ้ากลับมาระบาดอีกแล้ว
ในหลายจังหวัดแม้กระทั่งในกรุงเทพเอง
ก็มีการระบาดในกลุ่มสุนัขจรจัดนะคะ
ในช่วงปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ย

จากการตรวจหาโรคในสุนัขจรจัดพบว่า
ติดเชื้อพิสุนักบ้า สามถึงสี่ ตัวต่อการตรวจ สิบ ตัว

ตัวเนี่ยจะมีพิษสุนัขบ้าอยู่ สามถึงสี่ ตัว
ไม่น้อยนะคุณผู้ชมเกือบครึ่งนะคะ

ใครที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้อย่าไว้วางใจว่า
ในบ้านไม่มีเชื้อไม่ติดพิษสุนัขบ้าแน่นอน

เพราะสุนัขของคุณอาจจะไปเล่นนอกบ้าน
ไปเล่นนอกบ้านไปเจอสุนัขตัวอื่นที่มีเชื้อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นใครเลี้ยงสุนัข
รีบไปฉีดวัคซีนนะคะเพื่อป้องกันโรคเอาไว้ค่ะ
แอบดูสถิติไว้นะคะเข้าไปดูเรื่องโรคพิสุนัขบ้าเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงระหว่างการติดเชื้อ
อาการคล้ายหวัดครั้งแรกเนี่ยที่จะเกิดขึ้นที่เราจะเห็นเนี่ย
ก็คือ สองถึงสิบสอง สัปดาห์ในมนุษย์

บอกว่าระยะฟักสั้นเนี่ยที่เขาเคยเจอคือสี่วัน
และที่ระยะที่นานคือกว่า หก ปี
แต่เขาบอกว่าการเสียชีวิตส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น สองถึงสิบ วัน
หลังมีอาการแรกก็คือต้องหลังสองสัปดาห์
หรืออย่างน้อยหลังสี่วันไปอีกที่เขาเคยเจอสั้นที่สุด
แต่นี่วันเดียวนะถูกกัดมือ